สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

นอนฮะบ่ายแบบนี้มาเจอกับเราสามคนนะครับ
ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมช่วงนี้บ้านใครฝนตกบ้าง
ไลน์มาบอกเราหน่อยที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีครับ
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ครับ

เดี๋ยวผมไลน์ส่งบอกคุณจูด้งก่อน

คุณคุยกันเลยเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วแหม
ก็เห็นบอกว่าบ้านใครฝนตกให้ไลน์หาคุณ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ส่วนคุณนี่คุยกันเลย

เอาแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรไลน์มาบอกกันหน่อยนะครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

แต่เจ้าของบ้านเขารู้ตัว

เอ้าจะจับได้ไหมต้องติดตาม
ชายสติไม่ดีฉุนอาม่า

ง้างมือชกแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

เจ้าหน้าที่เร่งผลักดันเข้าป่า

เพราะว่าจะพาไปดูหนูน้อยคนนี้ครับ
ตัดผมอยู่ดี แต่เกิดอาการแบบนี้ขึ้น
จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามมาดูในช่วง

ฆ่าได้ฆ่าเออคืออย่าตัด

โหตานี่คืออาฆาตแค้นมากเลยนะ
แค่สายตาก็ฆ่าคนได้

ก็ทำให้ใจเรานั้นละลาย

เรื่องของทรงผมไปแตะเขาไม่ได้นะ
บางคนจะหวงผมใช่ไหม
ยิ่งเด็กค่ะบางทีเขาจะมีทรงประจำของเขา
ดังนั้นถ้าจะไปตัดโดยที่ไม่บอกเขาก่อน

ถ้ามีความสามารถนะเปิดร้านทำผมเลยตัดผมตัดผมเองเลย
ดีเออส่วนน้องหนูคนนี้หวังว่าคงจะได้ตัดผมในทรง
ที่ถูกใจและช่างคงจะปลอดภัยนะคะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

หอมปากหอมคอแล้วช่วงนี้เรามาคุยกันยาวเลยดีกว่านะคะ
หลังจากที่ถามคุณผู้ชมไปเรื่องของฟ้าฝน
อยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่าย
น้ำมันเอ่ย

เพิ่งเจ็บหมาดใช่ไหม
เจ็บกันแค่ไหนได้รับผลกระทบกันเยอะหรือเปล่า
อยากให้คุยกันตรงนี้เพราะว่าอยากจะพูดถึงเรื่องของค่าน้ำมันวันนี้ค่ะ

ดังนั้นรายงานเรื่องของราคาน้ำมันกันหน่อยดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันต้องระวัง
แล้วก็ต้องใช้น้ำมันอย่างประหยัดกันด้วย
ราคาน้ำมันประเดิมเดือนสิงหาคม
กลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลขึ้นราคาอีก แปดสิบ สตางค์ต่อลิตร

โอ้โห ไปทีแปดสิบสตางค์ เลยเหรอ? เกือบบาท
ทำให้ตอนนี้ราคาเบนซินอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบหกบาทหกสตางค์ค่ะ
แก๊สโซฮอลเก้าห้าลิตรละสามสิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์
แก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งลิตรละ สามสิบแปดบาทสามสิบแปดสตางค์นะคะ
ส่วน อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์ค่ะ
ส่วนดีเซลคุณชนะเติมดีเซลราคาเท่าเดิมนะ

ก็คือ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ค่ะ
โอ้โหมาดูเรื่องของก๊าซหุงต้มกันบ้างครับ

ถังสิบห้ากิโลกรัมที่ใช้กันตามบ้านเรือนทั่วไปเนี่ย
ครับขึ้นอีกกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับ

ทำให้ราคามาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม บาท

แล้วก็เดือนหน้าครับเดือนกันยายน
ก๊าซหุงต้มจะขึ้นอีก หนึ่ง บาทครับ
เป็นไปตามแผนขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม
เดือนละ หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมครับ
แล้วก็ติดต่อกัน สาม เดือนครับ
ซึ่งราคาสุดท้ายของก๊าซหุงต้มในเดือนหน้าเนี่ย
เดือนกันยายนครับถังสิบห้ากิโลกรัม
จะขยับขึ้นเป็น สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง

โห แบบนี้อะไร
อะไรมันก็จะต้องแพงแน่เลย
นั่นน่ะสิครับ อาหารตามสั่งเอ่ย
หรือว่าอะไรต่างที่ต้องใช้แก๊สอะ

คงจะมีแต่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ

เมียครับเมียถูกตลอดอยู่แล้วครับ

ทำไมอะฮะ ถูกต้องอยู่แล้ว ทำอะไรก็ถูกพูดอะไรก็ถูกไงคะ
แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความถูกที่ยั่งยืนและดีงามที่สุดนะคะ

เอาคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
ไปจับขโมยแอบปีนขึ้นบ้านชาวบ้านเขา
แต่เจ้าบ้านเขารู้ตัวสุดท้าย
โจรตกใจหนีเข้าป่ากล้วยครับ
ปล่อยของปล่อยไหม

มาไปก่อน ไปไปก่อน

โอ้โหอย่างทุลักทุเล

เนี่ยดูไปนะเห็นคนร้ายแว๊บจริงแล้วสักพักมาลุมมาตุ้มเลยครับ
เนี่ยฮะเรื่องของเรื่องนะครับคนร้ายเนี่ยพยายามหมอบอย่างเงียบกริบ
แล้วไปซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้ามืดแถวป่ากล้วยตรงนี้
แต่สุดท้ายโดนตำรวจเนี่ยก็ล้อมจับตัวมาจนได้ ค่ะ
เจอตัวจับตัวมาดูซิว่าเป็นใคร
นายคนนี้ฮะชื่อนายรหัสคงสมเพชรอายุสี่สิบสาม
เป็นช่างทาสีก่อเหตุฮะปีนเข้าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสามห้า
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เหตุมันเกิดช่วงสักประมาณสองทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละ
หลังจากจับตัวคนร้ายรายนี้ได้นะฮะสภาพเดี๋ยวไปดูกันนะอุ้ยต้องต้องเซ็นเซอร์นะ

คือเขาตรวจค้นไงว่าขโมยอะไรไปบ้าง
เผื่อไปซุกซ่อนอยู่ตรงไหนอย่างนี้ต้องตรวจให้ละเอียด
ก็นั่นแหละกางเกงมันก็เลยล่นลงมานิดนึง

คุณผู้ชมฮะจับตัวนายคนนี้ได้แต่ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่

แต่เขาอ้างนะบอกว่านี่เพิ่งจะก่อเหตุครั้งแรก
ยังไม่ทันได้อะไรไปเลย
อื่นไปเรื่อยก็พูดให้การวกไปวนมา
ตำรวจฮะพาไปที่โรงพักก่อน
เดี๋ยวรอพูดคุยให้รู้เรื่องเดี๋ยวจะสอบปากคำอีกทีครับ
ทีนี้ไปถามลูกชายเจ้าของบ้านกันบ้างนะคะ
คือนายนัทธพงศ์มักผลสมบูรณ์สมบัติค่ะ

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังกินข้าวอยู่ข้างล่างบ้าน
แต่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่ชั้นบน
เอ๊ะใครทำอะไรเลยขึ้นไปดูค่ะ
ปรากฏเห็นเป็นเงาดำเฮ้ยเลยตะโกนไปเลยนั่นใครอะ

ไม่มีใครแล้วใครจะตอบ
โถ่เอ้ยก็คือคนร้ายนั่นแหละ
เขาได้ยินดังนั้นเขาก็เลยรีบหนีไปนะคะ
โดยการปีนขึ้นหลังคาไปที่ฝ้าเพดาน

คว้าหินมาโยนใส่เจ้าของบ้านเฉยเลยอะ

เพราะว่าเจ้าของบ้านเขารีบโทรแจ้งอะนะคะ
แต่ระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินทางมาเนี่ย
เขาก็ต้องให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นมาช่วย

คนร้ายเห็นท่าไม่ดีฮะกลัวโดนจับได้ไปหนีไปด้านหลังบ้าน
กลัวโดนจับได้

ระดมกำลังปูพรมค้นหากระทั่ง
จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ

ว่าทรัพย์สินเสียหายอย่างไรกันบ้าง

แต่ไปทำให้หลังคาบ้าน
ฝ้าเพดานเขาได้รับความเสียหายครับ
คุณชิสาคุณจูด้ง อะตำรวจก็นำตัว
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
คนที่เป็นขโมยขโจรก็ต้องถูกจับแบบนี้แหละนะคะ
ส่วนคนที่อาจจะสติไม่ดีเนี่ย

เหตุรำคาญหรือเหตุที่น่าตกใจแบบนี้
อาม่าคนหนึ่งอยู่ร้านขายของชำนะคะ
แต่ว่าเจอคุณลุงคนนี้สติไม่ดี
มาขอใบมวลบุหรี่ค่ะ
อาม่าไม่ให้เขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ

จังหวะนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์ที่อาม่านะคะอยู่ในร้านขายของชำ
อยู่ที่ริมถนนคลองเรียนสองตะบนคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่

ผู้ชายไม่ใส่เสื้อเนี่ยเขาว่ากันว่า

เดินเข้ามาคุยบางอย่างกับอาม่า
แล้วได้ยินเสียงของอาม่าบอกไม่มีไม่มีไปเลยไปเลย แล้วก็ทำที ท่าทีเหมือนไล่แล้วสุดท้าย อันนี้นี่นี่ อุ้ย

สี่ขาหน้าเซเว่น เออแต่ดันไปเจอชายคนนี้แล้วยังเดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมา นั่นน่ะสิ
แล้วในมือถืออะไร ถือกาวฮะ ถืออะไรฮะ อุ้ย
กะว่าดึงดาวไปจนถึงกาแล็กซี่ เนี่ยฮะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นอยู่เลย
ก็เลยเอามานำเสนอแบบนี้เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จัดการทีเถอะ
ชาวบ้านเขาไม่สบายใจ ชาวบ้านเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่กับญาติรอบบริเวณใกล้ๆนั่นด้วยนะ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่พิกัดไหนจุดไหนไงก็เลยหวังที่จะพึ่งคุณตำรวจนี่แหละให้ช่วยจับกลุ่มหน่อย
แล้วก็พาไปรักษาตัวทีเถอะเพราะว่าคนในชุมชนเขาจะได้หายห่วงไง
หรือมาขอทำร้ายทำร้ายร่างกายอะไรยังไงอีก
แต่อย่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ควรจะนิ่งนอนใจ
เพราะเหตุมันเกิดแล้วต้องไปจัดการหน่อยนะครับ
มาเรื่องนี้ที่ต้องเร่งจัดการก็เรื่องของมิจฉาชีพที่โทรมาโทรมา
แต่เรื่องของเรื่องเหมือนว่าเขามีข้อมูลบางอย่างกับเหยื่อ
เขาก็เลยโทรมาข่มขู่แล้วก็ลักษณะเหมือนประมาณว่าหลอกขอเงิน
ไปดูว่าเขาทำยังไงฮะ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

นานแล้วครับ ฮัลโหลครับ ค่ะ คือคุยกับผมแป๊บนึงนะ ได้ได้

มาพี่ใจเย็นเดี๋ยวเขาด่า มึงฟังมึงฟังกูนะเขาจะด่ามึงเรื่อง
มึงโตแล้ว มึงมึงรับ
ดูผู้เสียหายทำท่าจะไม่โอนให้

เขาข่มขู่เลยนะ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรค่อยฟังครับคุณผู้ชม เลยค่ะ
เรื่องของเรื่องนะครับผู้เสียหายคนนี้เนี่ยเธอน่ะชื่อว่านางสาวพัชรินอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรเธอนำเรื่องนี้มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรานะคุณจูด้ง
ใช่ครับผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่านี่นะมิจฉาชีพครับเขาโทรมา
เขาบอกว่าเขาแอบอ้างครับบอกว่าเนี่ยเขารู้จักกับแฟนนะแฟนเธอเนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่ในคุกก็คือเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับแฟนอยู่ในคุก
ก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้เนี่ยเออให้ส่งตังค์เข้าไปไหมหลอกล่อไง
บอกว่าเนี่ยมีสักสองพันไงให้โอนเข้ามาอะไรอย่างนี้ฮะ
ผู้เสียหายเขาก็เชื่อนะครับพูดแบบนี้ แถม ยังรู้จักชงรู้จัก ชื่อด้วยนะจะเงียบ แต่ละครั้งคือนานมากเลย
เขาบอกว่าตัวเขาเองเขาชื่ออะไรนะ ชื่อเก่งครับ
คือเขาบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่าคุณเขาชื่อเก่งแล้วเขาเนี่ยออกจากเรือนจำก่อน
แล้วตัวแฟนของผู้หญิงคนนี้ยังติดอยู่ในคุก
เขาก็เลยโทรมาหาผู้หญิงคนนี้เพื่อจะหลอกให้โอนเงินมาให้เขา
เดี๋ยวเขาจะส่งเงินนี้ไปให้กับแฟนที่อยู่ในคุกเอง

หญิงคนนี้เธอก็อยากจะช่วยแฟนไงเขาทำไงล่ะผู้หญิงคนนี้
ก็เลยโอนเงินไปให้กี่ครั้งกี่บาท
ผู้หญิงคนนี้นะฮะคุณพัชรินบอกว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมค่ะโอน ไปให้ ค่ะ
คือครั้งแรก ครั้งที่สองโอ้โหครั้งนี้เยอะเลย สองหมื่น บาทครับคุณจูด้งครั้งที่สามอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ยังมีอีกครั้งที่สี่ ห้าพันสามร้ อา เท่าไรครับโอ้โฮ เยอะเลยอะ
รวมทั้งสี่ครั้งเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหแต่ละครั้งนายเก่งที่โทรมาเนี่ยนะ
จะอ้างว่าเอาเงินบางส่วนที่ยืมไปเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาขายด้วย
โดยกล่าวว่านี่เดี๋ยวเงินที่เอาไปซื้อแล้วเอาไปขายยาบ้าเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะมีเงินตอบแทนให้ด้วย ไปหลอกเขาอย่างนั้น
ตัวเธอน่ะไม่ได้อยากได้เงินนั้นหรอกเธอกลัวจะโดนร่างแหร่วมขบวนการ
ค้ายาเสพติดไปด้วย เนี่ยฮะเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคือช่วงที่เหมือนกับว่า ค่ะ
บันทึกเสียงตอนคุยโทรศัพท์เอาไว้นะแล้วเปิดให้นักข่าวฟังเลยว่าคุยอะไรกันบ้าง
พอคุยแบบนี้หลังมาเธอเลยไม่ยอมโอนเงินให้ไงเลยเจอด่าไปแบบนั้นน่ะเนาะ ใช่
เนี่ยเขาก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดนะครับไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองกำแพงเพชร
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีนะครับ
ก็ต้องคิดเอาไว้อย่างหนึ่งแหละคือเข้าใจนะผู้หญิงคนนี้บางทีทีอยากจะช่วย แฟนของเธอที่ติดอยู่ในคุก อืม ครับ
แต่อย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับจะโอนเงินเข้าไปคนในคุกนั่นน่ะ
ใช่จริงทางหน่วยงานกรมราชธรรมเขาก็จะมีวิธีการให้เราฝากเงินเข้าไปให้โดยถูกต้องนะ
แบบนี้ก็แปลว่าเจอหลอกจริงแต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็พยายามที่จะประสานกับคุณตำรวจหาหลักฐานต่างให้นะคะ
แต่ล่าสุดคือเขาบอกติดต่อผู้ชายที่ชื่อนายเก่งไม่ได้แล้วทั้งโทรศัพท์ทั้งโทรศัพท์ทั้งเฟซด้วยอันนี้ก็น่าเห็นใจเธอ
หวังว่าคงจะได้มีความคืบหน้ากับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของช้างป่ามาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้นะคะก็วิ่งเงินชุนละมุนวุ่นวายเพื่อเป็นการผลักดันให้ช้างป่ากลับเข้าป่าไปค่ะ
ไป เฮ้ยแล้วกลับเอง
ไปเลยไปเลย โอ้โห ฟังดูเสียงเนี่ยเหมือนกำลังจับโจรเหมือนกันนะ เออ
เวกโวยวายกันเลยค่ะแต่ว่างานนี้ใหญ่กว่าโจรค่ะ ใหญ่มาก
มันคือช้างป่าค่ะคุณ มันไม่ยอมจะกลับเข้า ครับ
ป่าโดยง่ายนะคะทำท่าเหมือนไม่อยากจะไปอะยืนรออยู่นานสองนานนะคะ
แต่พอถูกขับไล่มากก็อ้าวกลับก็ได้แต่ไปด้วยอาการเกรี้ยวกราด
บางช่วงนะเหมือนจะวิ่งมาทำร้ายเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครด้วยอะค่ะ
เขาบอกนิดเดียวนี่ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เออเจ้าหน้าที่เขาก็นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบรรยายนะใต้คลิปนั่นแหละ
บอกว่าผลักดันช้างวัยรุ่นมันก็จะมีเรื่องให้ตื่นเต้นหน่อยล่ะครับ
อ่ายืนรอเหล่าบรรดาช้างที่โกรธเกรี้ยวนิดหน่อย
แฮชแท็กสถานที่ ช้างป่าจันทบุรี ก็คือ
โอ้ชาวเน็ตมาดูกันเยอะโอ้ยนี่นี่ช้างวัยรุ่น
อาจจะอารมณ์โมโหนิดนึงเกรี้ยวกราดนิดนึง

ต่อ ต้องให้ผู้ปกครองคอยชี้แนะ
เออแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่อะเนาะชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์ว่าระวังด้วยเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันหิวไง
ลิปเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าช้างป่าเนี่ยมันออกมาหากินในสวน
ชาวบ้านเนี่ยห้าตัวเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะมันยังไม่ยอมกลับเข้าป่าเลยอะเจ้าหน้าที่ว่าอย่างนั้นนะ

ฉันเชื่อว่าน่าจะกลับแล้วแหละ

เนาะ สอดส่องดูแลหน่อยละกันช้างป่าวัยรุ่น
เรื่องของอุบัติเหตุฝากเตือนกันด้วยฮะ
ขับรถอยู่ดีรถคันหน้าล้อระเบิดยางแตกมั้ง
เหตุการณ์หวาดเสียวเลยเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ในรถนะพยายามพูดเลยนะได้ยินเสียงผู้ชายไหม

นั่นก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องส่วนหนึ่งนะ
ขับรถมาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง อย่าเหยียบเบรกชนิดที่เรียกว่าเหยียบจม ครับ
เหยียบกระทันหัน ผมเข้าใจนะบางทีตกใจ
ก็เหยียบไว้ก่อนนะ เหยียบแบบเหยียบตกใจแบบเหยียบจนจม
เหยียบสุดเลย มาเร็วแล้วเหยียบจมเลยปุ๊บรถมันหมุนเลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่นี่ถือว่าเขาสติดีมากนะ ค่อยเหยียบไม่ไม่ใช่ว่าไม่เหยียบเลยนะ
เบา ค่อยแตะเบรกลดความเร็วลงแล้วรีบเข้าซ้ายให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ นี่คือวิธีการนะฮะส่วนรถคันหน้าที่ล้อยางระเบิดเหรอ
หรือว่ายังไง ใช่ไหมยางแตกเนี่ยครับ น่าจะเป็นยางแตกนี่แหละค่ะ
ก็ถือว่ายังควบคุมรถได้ดีอยู่นะ ไม่งั้นถ้าควบคุมไม่ดีป่านนี้รถหมุนไปแล้ว ใช่ครับ
จริง ยังดีนะครับควบคุมรถแล้วก็เอาเข้าข้างทางได้ทัน
งั้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่รถคันนี้อาจจะคว่ำหรือว่าพลิกตะแคงข้างได้
เราเห็นมาหลายข่าวนะคุณจูด้งนะคุณชนะนะเห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เช็ครถของเราด้วยนะคะ
ต่อไป มาเรื่องนี้กันบ้างเล่าข่าวมาหลายข่าวแล้วจูด้งช่วยเล่าข่าวนี้หน่อย
เรื่องของ ไม่ใช่เรื่องของสามี สามีข่าวดีสามีเมียจะอนุญาตให้ให้มีเมียเพิ่ม หมอลำใช่ไหมฮะ
เฮ้ยจริงเหรอฮะ อยากเหมือนกัน เออ อุ้ยคุณมีเมียแล้วไงไปลองดูนี้คลิปนี้กันไหม ครับ
เมียหลวงใจดีบอกเฮ้ยสามีมีเมียเพิ่มได้เลย
คือตอนนี้นะคะก็คือเปิดรับสมัครเมียค่ะ เมียน้อย เมียน้อยให้สามีนะคะ
มีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ รับสามคนค่ะ แต่ว่าต้องทำงานช่วยกันนะคะ ดิฉันมีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ
มีเงินเดือนให้ทุกคนเลยเหรอคะจูด้ง เฮ้ย จูด้งยังไงดี โอ้ เขามีเงินเดือนให้เหรอฮะ โอ้โหดีเลยอะ
เมียหลวงประกาศหาเมียน้อยให้สามี โอ้โหประเสริฐศรี ดีสิครับ ดีไหมล่ะ เฮ้ย
คือเรื่องของเรื่องต้องถามคุณจูด้งเพราะอะไรคุณจูด้งเขาแต่งงานแล้ว สมมุติอะมีเมียมีลูกแล้วนะ
เมียคุณอะอนุญาตอะ เชิญมีเมียน้อยได้เลย คุณจะ ว่ายังไงฮะ โอ้ โห เออ อีกสามคน
โอ้โหเอาเลยครับ เฮ้ย ไม่ปฏิเสธหน่อยเหรอเผื่อ เขาถามเป็นมารยาทเฉยๆนะคุณจูด้งไม่ เลย แต่อย่าง
เขาบอกว่านี่ตัวเธอเองน่ะเป็นโรคซึมเศร้า ไม่สามารถดูแลสามีได้ อ๋อ
ก็จริงคัดเลือกอยู่นานเหมือนกันนะ

คนต้องจบมหกถึงปริญญาตรี
อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า เว้ยกำลังแซ่บเลย

เงินเดือนขั้นต่ำมีเงินเดือนด้วยนะ
เท่าไหร่เฮ้ย เงินเดือน หมื่นห้า

และยังเป็นเจ้าของธุรกิจรถเคลนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรประการอีกด้วย
คนนี้คนนี้สามีนี่ กำลังเลือกหรือเปล่าเนี่ย
กำลังเลือกกำลังคุย ใช่ วีดีโอคอลคุยเลยใช่ไหม
มันเป็นเหมือนประมาณว่าคงจะเป็นคอนทงคอนเทนต์ด้วยหรือเปล่า

แต่สุดท้ายได้มาคนหนึ่ง ชื่อ ได้ด้วยเหรอ ได้มาคนหนึ่ง
ชื่อคุณมุกอายุสามสิบสามปี
คุณสมบัติเพียบพร้อม ใช่ครับ อ๋อเหรอ

ไม่แน่ใจไม่รู้เต็มหรือยัง
ว่าหาสามให้ได้สาม

คุณชนะเหรอ ไม่ใช่

ยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นผมยังไม่ได้แต่งงาน
แล้วคุณจะโอนไป แต่ถ้าคนที่แต่งแล้วคุณจูด้ง
ถ้าเขาโอนสิทธิ์นี้มาให้คุณโอเคไหม
ใช่ครับเราลากันไปด้วยคลิปน้องหมาน้องแมวครับ

สบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง